ยกมือยกไม้มาขึ้นมาโบกนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ไม่ฉันก็ยกมือเหมือนกันยกมือไหว้

ก็ยกมือไหว้ไปนะสำหรับความสวยของพวกเธอเหล่านี้นะจ๊ะ
แล้วก็แฟนนางงามที่มาทำข่าวนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้พวกเธอมาโดยตลอด
ซึ่งมานิตาดวงคำฟาร์เมอร์ค่ะ
นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เธอยังบอกด้วยนะคะว่าหลังรับมงมาเนี่ย
ได้รับกำลังใจดีมากจริง
แต่เรื่องที่ต้องรีบทำไม่แพ้เรื่องไหนก็คือ
การไปแก้บนค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นบนไว้หลายที่มากเลย
แถมแฟนคลับเนี่ยยังบนไว้ให้อีกเพียบด้วยนะ
เห็นว่าพี่แจ๊คนี่ต้องเดินสายแก้บนนะทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม
อ้าวนะคะไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
คือมูที่อำนาจเจริญอะมันเป็นเพราะแม่ที่มาหาเราจริงโดนทุกคนเลย
ลงรถปุ๊บช่วงที่แบบใส่สายสะพายอะค่ะ

เป่าหูทุกวัดทุกวัดที่ลงไปเข้าไปนะลูก
เข้าไปลูกต้องขอลูกขอแล้วติดที่ทานเอาเลยนะอยากได้อะไรขอเลยนะลูกเพราะจริงๆมีแฟนคลับที่บอกมาว่าแบบเอ้ยพี่ไปบนให้ที่สุราษฎร์นะแล้วบอก
แฟนคลับพี่บนให้ที่เชียงใหม่เราก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า
ฮาจริงๆและนอกจากน้องนิต้าแล้วนะคะยังมีรองด้วยรองหนึ่งน้องไข่มุกค่ะรองสองน้องนิดารอง สามน้องนิกกี้แล้วก็รองสี่น้องไข่มุกนะคะ เช่นกัน ด้วยพวกเธอค่ะฝากบอกด้วยนะว่าหลังดำรงตำแหน่งพร้อมมากๆเลยจ้ะสำหรับค่ะ อืมชื่อเหมือนกันค่ะ
การทำงานสำหรับทุกองค์กรเลยจ้างมาเลยค่ะพี่
รวมถึงงานในวงการบันเทิงนะคะสวยเกร่งครบเซตขนาดนี้
ติดต่องานผ่านกองนางสาวไทยโลดค่ะ